สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราสภาพอากาศที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้คือช่วงสุดท้ายของฤดูร้อนก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูฝนสัปดาห์หน้าค่ะ
วันนี้เองปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนไม่เพียงพอจะทำให้เป็นฝนได้ทั่วไทยฝนส่วนใหญ่กองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งอันดามันส่วนภาคอื่นๆฝนค่อนข้างน้อยทำให้อากาศร้อนค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ที่เทอร์โมมิเตอร์วัดได้อยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่ว่าดัชนีความร้อนอาจจะพุ่งสูงทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิรายภาคตั้งแต่ทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศ

ฟ้าสว่างไวประมาณตีห้าครึ่ง
กรุงเทพมหานครฝนน้อยมีเพียงร้อยละสิบของพื้นที่
แต่ว่าฟ้าจะครึ้มและอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้อีกครั้งในช่วงกลางสัปดาห์หน้าค่ะ
รอยต่อตั้งแต่ฤดูร้อนจนถึงฤดูฝนแบบนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวน
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ